หมาตัวนี้คุณผู้ชมลองไปนับเท้าหมาดูสิ

แต่ว่าหมาตัวนี้นะคะมีนิ้วเท้าทั้งหมดยี่สิบนิ้ว
มันแปลกยังไงไปดูค่ะ
เอาจริงนะอย่าหาว่าผมโง่เลยนะ

คุณนึกออกไหม ใช่ไหม จริงมันต้องมีสี่ถูกไหม

นิ้วฉันนึกตอนตัดเล็บแมวอยู่เออ
มีสี่แต่หมาบ้านนี้บ้านเลขที่หนึ่งเก้าห้าทับสอง

เท้าข้างหนึ่งเนี่ยมีห้านิ้ว
สี่เท้าสี่ขารวมกันเป็นยี่สิบนิ้ว
นั่นหมายความว่าข้างละห้าเหรอ มันเกินมา
เหรอมันเหมือนคน เออจริงมันเหมือนคนอะ
คุณดูเล็บยาวด้วยหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้ามันเหมือนมือคนที่มีนิ้วโป้ง
โชว์ด้วยโชว์โอ้โหดีปิดไว้ด้วยเออโอเคดีเรียบร้อย
เซอร์เซ็นเซอร์นิดนึง
คุณผู้ชมเจ้าของหมาคือคุณน้อยคุณธนพรกองสอนนะคะ

เป็นเจ้าของของหมาตัวนี้
เจ้าอุ๋งอุ๋งค่ะเป็นชื่อของหมานะคะ

อุ๋งเนี่ย เรียกว่าอยู่กับคุณน้อยเนี่ยมายาวนาน
คุณน้อยบอกว่าเดิมทีเลี้ยงของแม่อุ๋งอุ๋งเอาไว้

พอกลับมาปุ๊บอ้าวมีลูกติดมาด้วย

คุณน้อยก็เลยเลี้ยงเอาไว้หนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งเอาไปให้ญาติเลี้ยงไว้
หลังจากที่เลี้ยงเจ้าอุ๋งอุ๋งมาสามปี

อาหารของเจ้าอุ๋งอุ๋งนั้นนะคะ

คือกินง่ายมากคือกินตามคนได้หมดเลย

แกงผักแกงหน่อไม้ใส่น้ำปูด้วย

แต่เดี๋ยวเรามาเคลียร์เรื่องนี้ก่อน

เพราะผมกลัวว่าจะผิดข้อมูลข้อมูลอะไร

น้องหมาส่วนมากจะมีนิ้วเท้าอยู่ทั้งหมด

ใช่เขาบอกว่าขาคู่หน้าของน้องหมาเนี่ย

วข้างหน้ามีห้าข้างหลังมีสี่

คือดิฉันเคยเลี้ยงหมาตั้งแต่เด็กอะ

เพราะฉะนั้นถ้าคุณชนะ confirm ยืนยัน

เท้าหน้ามีสิบก็คือข้างละห้าถูกไหม
แต่เท้าหลังขาหลังจะมีข้างละสี่ข้างละสี่

แต่ใดก็ตามหมาตัวนี้รวมกันแล้วมันมี

ก็คือขาหลังมันมีเกิน
ปกติขาหลังของหมามันจะมีข้างละสี่

มันงอกมาตรงเล็บโค้งเนี่ย

ถามไปว่าหมามีกี่นิ้วนะ

คอหวยแห่ตีเลขหมายี่สิบนิ้ว
สาวชัยนาธเผยมีบุญหมามียี่สิบนิ้ว
พิศนุโลกแห่ดูลูกหมายี่สิบสองนิ้ว
คือมีขาหน้ามีเพิ่มมาอีก
น้องหมาขาวยี่สิบเอ็ดนิ้ว

หลายที่เลยนะหลายจังหวัดเลยอะ

เอาไปลองดู คือเราต้องการหาข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลเท็จจริงใช่ไหม
คือเราก็จำไม่ได้ ปกติแบบสมัยก่อนตัดเล็บหมาก็ไม่เคยนับว่าตัดครบกี่นิ้ว
แต่เพิ่งนึกได้ว่าเออใช่ขาหลังกับขาหน้ามันไม่เท่ากัน
เออ มันสนุกดีนะไปเสิร์ชอะไรอย่างนี้
แสดงว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งใหม่ที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องเล็ก
ล็กน้อยถ้าข้อมูลไหนผิดไปต้องขออภัยนะคุณผู้ชม

แต่ว่าก็อัปเดตกันแบบนี้ใครมีข้อมูลอะไรก็แชร์กันทั้งช่องทางไลน์และเฟซบุ๊กด้วย
เอามาขิงกันดีบ้านหมาบ้านคุณมีกี่นิ้ว

นิ้วโอเคแต่ว่าเดี๋ยวรอดูว่าคุณน้อยเขาบอกว่าจะอุจะให้โชคหรือเปล่าถูกต้อง